เรื่องนี้ต้องฟังความสองด้านครับเราจะไม่ด่วนสรุปว่าใครผิดใครถูก
แต่ที่แน่เนี่ยมีการใช้กำลังเกิดขึ้นฝั่งพนักงานส่งของครับ
กดกริ่งก่อน เอาของไปส่งหน้าบ้านลูกค้า กิ้งกิ้งกิ้งกิ้งกิ้ง อ่า ค่ะ อ่า
เงียบกลิ้งกลิ้งกลิ้งกลิ้งกลิ้งกลิ้งเงียบโทรไม่รับอ้าวโทรไม่รับอะ
สุดท้ายแล้วพอกดกริ่งบ่อยเข้า ฝั่งลูกค้าที่อยู่ในบ้านอะ ค่ะ
ตะโกนมาบอกกดทำไมบ่อยๆไม่มีมารยาทหลังจากนั้นบานปลายเลย

โอ้โหนี่คือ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
เปิดศึกทะเลาะวิวาทเลยครับระหว่างกลุ่มพนักงานขนส่งสินค้ากว่าสิบคนนะ กับพวกของนายนฤทธิ์ซึ่งเป็นลูกค้าครับชกต่อยกันชุลมุนแบบนี้เอาไม้เอาไม้ไล่ตีกันด้วย เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสองของวันที่สิบสองมิถุนายนที่ผ่านมาในหมู่บ้านย่านบางพลีสมุทรปราการ ลูกค้าชื่อว่านายนฤทธิ์ เปิดภาพวงจรปิด
เดินเท้าไปบ้านของคุณนฤทธิ์เลยครับเข้ามาในหมู่บ้านแบบนี้

ทีนี้เราฟังเเราฟังความจากฝั่งคุณนฤทธิ์ไปแล้ว

ผมไปส่งของให้บ้านหลังเกิดเหตุ

จากนั้นแม่เจ้าของบ้านออกมาต่อว่า

ผมยืนรอหน้าบ้านจนร้อนแล้ว

เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวว่าพาเพื่อนและหัวหน้างาน

ชี้แจงเอาไม้มาด้วยนะ ก็รีบก็รีบก็เลยวิ่งกรู

ป้องกันตัวอะไรอย่างนี้ไหมหรือยังไง เออเป็นไปได้เป็นไปได้

ส่งของเนี่ยเขาบอกนะ เขาโดนตบหน้าก่อนนะ

ไม่มีมารยาทเลย

แม่เขาตัวที่แก่

พนักงานส่งของถ้าไปถึงหน้าบ้าน
โทรไปลูกค้าไม่รับไม่วางของไว้อะ ตั้งไว้ไม่ได้เหรอ เพราะว่าปก
ติเวลาคนส่งของโทรมาหาดิฉันนะ
เราก็ทำงานกันอยู่แบบนี้ก็ต้องบอกพี่พี่วางไว้หน้าบ้านในตะก้าเลยค่ะ
มีวางไว้ให้ อ๋อ อาจจะเป็นเก็บเงินปลายทางหรือเปล่า
อาจจะเป็นแบบเก็บเงินปลายทาง
ต้นสังกัดของพนักงานส่งของเนี่ยทำหนังสือขอโทษครับ
แล้วบอกว่าจากนี้หากผลสอบสวนจากตำรวจ
ระบุว่าพนักงานกระทำความผิด
หลังจากนี้ครับจะเพิ่มมาตรการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุอีกครับ
ส่วนของทางคดีครับตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาทั้งสองฝ่าย
ร่วมกันชุลมุนต่อสู้ทำร้ายร่างกายกัน
ทำร้ายร่างกายกันจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กาย
จิตใจของผู้อื่นและมีการดำเนินคดีต่อไป
แต่คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเหมารวมว่า
บริษัทส่งสินค้าแห่งนี้จะไม่ดีไปซะทั้งหมดนะ
เพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องของตัวบุคคลครับ
ซึ่งทางต้นสังกัดเขาก็ชี้แจงแล้วนะว่า
เดี๋ยวจะลงโทษขั้นสูงสุดก็น่าจะเป็นการไล่ออกแล้วฮะ
ก็ตรวจสอบแบบนี้แต่คือเอาจริงแหละนะ
คือมันต้องใจเย็นทั้งคู่เนาะคุณเนาะ
ก็เข้าใจเรื่องอากาศร้อนต้องรีบต้องไปส่งของใหม่
อีกฝั่งนึงก็ก็รับสายหน่อยหรือถ้าไม่รับก็ออกมาก็พูดจากันดี